เขาเป็นโจรในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ระเวนไปรักทรัพย์ตามบ้านบริเวณของประชาชน
เพราะมั่นใจว่าจะไม่มีใครเห็นใบหน้าอย่างแน่นอน

ถูกตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานี

หลังจากก่อเหตุในพื้นที่ สิบเอ็ด คดีครับ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานี
นำหมายสารเข้าไปจับกลุ่มนายสุพรรณแสวงทรัพย
หรือว่าในอึ่งอายุห้าสิบปีครับ
และนายวสันทองมาหรือว่าปออายุยี่สิบแปดปี
ในข้อหารร่วมกันลักทรัพย์ในเคหาสถานในเวลากลางคืน
หลังเมื่อช่วงปีที่ผ่านมานะครับคือปี สองพันห้าร้อย
มีคนร้ายก่อเหตุงัดบ้านอาคารสำนักงาน

ส่วนใหญ่จะคลุมหน้าเข้าไปก่อเหตุ
และกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึก
ภาพคนร้ายเอาไว้ตรงกันหลายแห่งด้วยกัน
ตำรวจจึงเร่งขยายผลติดตามคนร้าย
ทราบว่ามีผู้ต้องสงสัยตรงตามภาพ
อาศัยอยู่ที่หอพักชายครับในซอยชายางกูลสิบแปดตำบลในเมือง
จึงเข้าไปตรวจค้นพบนายสุพรรณ
เป็นบุคคลตรงตามภาพถ่ายของกล้องวงจรปิด

ครองผู้ประสบภัยจากรถสาขาอุบลราชธานี
ตำบลขามใหญ่ครับวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อย
นายสุพรรณรับสารภาพร่วมกันกับนายวสัน

ทั้งในอำเภอเมืองแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงครับ
โดยจะใช้วิธีการงัดสายยูกุญแจ

จำนำแล้วก็ขายแล้วก็นำมาแบ่งกันนะครับ

ก็ต้องเก็บไว้ในห้องพักของตนเอง
หากสงสัยว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน

อาคารสำนักงานของคุณผู้ชมหรือไม่นั้น
สามารถเดินทางไปตรวจสอบทรัพย์สินได้นะครับ
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองอุบลราชธานี
ในวันและเวลาราชการครับ